ไปที่ระยองไปที่นี่จะบอกว่าเป็นที่ที่เด็ดมากนะคะเพราะว่าใครที่ชอบกินกาแฟก็ไปได้
ใครชอบอาหารก็เหมาะมากใครชอบขนมก็ดีมากหรือใครชอบบรรยากาศชิลก็เลิศที่สุด
ที่สำคัญที่จะพาไปเนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเขามีวิธีการเสิร์ฟแบบเก๋ไก่ไม่เหมือนใครแล้วก็ประทับใจแน่นอน
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าที่ระยองเขามีอะไรเด็ดกันค่ะ

ร้านกาแฟบ้านทวดนี่เองนะจ๊ะ ร้านกาแฟบ้านทวดนี่นะคะเป็นร้านที่ได้รับการบอกต่อมาบอกว่า ถ้าใครนะ มาแล้วจะต้องฟินสุดๆเลยฟินยังไงเนี่ยดูบรรยากาศซะก่อน
คือมาก็ร่มจริง ๆร่มเยอะมาก ร่ม เยอะ แล้วก็ร่มรื่นด้วยอืม อืม ร่มเยอะร่มเย็นใช่ ร่มเย็น ร่มเย็น เออ
เพราะว่าแม่ไม้เขียวขจีมีสายน้ำและธรรมชาติที่สร้างความสดชื่นตลอดเวลานะคะ
ร้านนี้บอกเลยว่าใครมาระยองแล้วไม่แวะมาเลยเนี่ยพลาดจริงๆเพราะว่าร้านนี้นะคะเห็นไหมมีธรรมชาติมากมายมีสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิดแล้วอาหารมากมายสารพัดเครื่องดื่มก็มีให้เลือกด้วยค่ะคุณ ครับ
โอ้โหนี่แกงเลียง โอ้โหไม่เห็นเรียงเลยวางเป็นกลุ่ม ไม่ใช่เรียงเป็นแกงเลียง เป็นเมนูอาหารไทย
มีหมูสามชั้นนะแล้วก็มีใบชะมงอุ้ยละลายในปาก

เออหลากหลายมากมายสั่งได้เลยค่ะ
ชั้นแรกผ่านไปเป็นของเขามาดูชั้นที่สอง
แบบนี้ดีมากเลยเป็นผักและน้ำพริกกระปี

ชั้นที่สามก็คือข้าวสวยนั่นเอง
เสิร์ฟมาแบบสามชั้นแบบนี้นะคะ

เจ้าของร้านคือคุณผู้ชงผ่องผาดหรือพี่แมวค่ะ
เล่าถึงไอเดียสุดเก๋ในการเสิร์ฟนะคะ
บอกว่าภาชนะที่ใส่อาหารเนี่ยมันแบบมีสไตล์
มันดูเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย
พอเอามาเสิร์ฟกับบรรยากาศร้านที่ดูเป็นธรรมชาติแบบนี้

แล้วก็เป็นที่ประทับใจของลูกค้าหลายคนมาก
ที่สำคัญนะคุณเสิร์ฟมาประทับใจแบบนี้แล้ว
ราคาก็น่าประทับใจเหมือนกัน
เพราะชุดหนึ่งเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
แต่ได้อาหารสามอย่างสามชั้นไปนะ
โอ้โหคุ้มที่สุดคุ้มจริงเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม
ประทับใจมากนะคะแค่การเสิร์ฟก็ถูกอกถูกใจแล้ว
อาหารการกินก็มีมากมายหลากหลายรสชาติอร่อยเครื่องดื่มของหวานขนมโอ้โห
ใครไม่ไปนี่ถือว่าพลาดเลยนะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ย้ำกันอีกที ครับ
ว่าที่นี่คือร้านกาแฟบ้านทวดค่ะอยู่ซอยบ้านในตำบลทับหมากอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ไปกันได้เลยถ้าไประยองต้องฮินะถูกต้องแล้วนะคะ
ร้านกาแฟบ้านทวดอย่าลืมถ้าไปแล้วเนี่ยเตรียมแบบแบตเตอรี่มือถือเอาไว้เยอะ

เตรียมแบตเตอรี่ไว้เยอะ
เนี่ยอยากจะทำอะไรอยากคิดอยากเล่นอะไรก็เล่น

อ้าวพี่

มาสองปินโต

เขาพร้อมจะ แล้วอะ ระวังให้ดี แหมจะขึ้นจะขึ้นชก
แต่ถ้าใครอยากจะไปกินอาหารอร่อยบรรยากาศดีก็ร้านกาแฟบ้านทวดระยองนะจ๊ะ
จริงเขามีอาหารที่เป็นเมนูพื้นถิ่นอย่างหมูชมวงอะไร
แบบนี้ยอดเลยใช่แล้วก็คือใครที่ได้ไปนะคะ
ได้ไปทานอาหารแบบพื้นถิ่นแบบต้นตำรับแล้วก็ได้ไปชิมชิวชมธรรมชาติสวยงามด้วย
อย่าลืมฮิไประยองฮิพกโทรศัพท์ไปด้วย
พูดเยอะเดี๋ยวคนระยองเขาโกรธเอา
น่ารักคนระยองเขาน่ารัก